ถ้าเราดึงครับถ้าดึง มันจะหลุดขั้วนไอ้เนี่ยอ่านดูดูดู นี่ครับถ้าใช้ดึง ก็ครับ อ๋ อบางทีมันจะเป็นอย่างนี้
เป็นผู้โชคดีทั้งหมดนะครับเก็บของตัวเอง เรียบร้อยแล้วขึ้นรถได้เลย นะครับเพราะว่าเดี๋ยว ลองเก็บครับนี่นะครับ ครับ ถูก ต้องครับ
เก็บ เลือกได้เลยครับนี่เก็บได้แล้วเราเลือกไงอะครับ อย่างนี้อย่างนี้คือได้

เอาเอาก่อนครับอ่าเดี๋ยวเก็บ

โอ้โหเอา

้าเก็บนะครับ

ใช่จิ้มแล้วแหกเลย มันจะไม่ขม เพราะว่า ครับผมเอาละฮะ
ช่วงสุดท้ายนี้เดี๋ยวเราเป็นตัวแทนของมาลีนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณที่ส่งผมมามากอุ้ยโย

จาก ต้นสุด ยอด หวานครับ เปล่า หวาน หรือเปรี้ยวคะสุขภาพแล้วก็ ส่งต่อความ สุขภาพดีให้แก่กันและกันครับ ใช่แล้วครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันต่อแล้วก็โอกาสหน้ารับรองเลยแล้วก็สัญญาว่า
อร่อยมากกินได้ทั้งเปลือก เดี๋ยวขอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ